ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยนยอดขายอันดับหนึ่ง
สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ เอาละ สด ให้เยอะ
ครับผม สวัสดีด้วยครับเรียบร้อยครับ สวัสดีคุณเช้าเช้า
หลายคนติดตามแต่ข่าวดาราเนอะใช่ดาราซีรีส์วายใช่ไหมฮะครับ
เดี๋ยวเราให้คุณมารับอัปเดตกันแล้วก่อน แต่ก่อนอื่นเลย น้องถอยๆครับผม
รวมตัวกันยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยฮะสบคเนี่ย
ต่อสารแพ่งรัชดาตอนนั้นเราจำกันได้นี่เป็นภาพนี้ตอนนั้นนะครับ
ปรากฏว่าสารแพ่งมีคำสั่งให้รับคำฟ้องในคดีเลขดำนะฮะพอพานสามหกหนึ่งแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ขอให้ศาลมีคำพิพากษาเพิกถอนข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตราเก้า ครับ
พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ฉบับที่ยี่สิบเก้านะครับคือเอาง่ายว่าวันนี้ศาลท่านได้ออกมาพิจารณาไต่สวนพยานหลักฐานแล้วมีคำสั่งอันสรุปใจความได้ว่า
ข้อกำหนดข้อหนึ่งที่ห้ามเผยแพร่ความอันอาจทำให้เกิดประชาชนเกิดหวาดกลัว
ซึ่งสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะแบบว่าการนำเสนอข่าวอาจจะ
วันนี้ศาลเขามีข้อกำหนดข้อที่หนึ่งว่าที่มีคำสั่งบอกห้ามเผยแพร่ความอันทำให้ประชาชนเกิด
ความกลัว มิได้จำกัดเฉพาะข้อความอันเป็นเท็จ
ดังเหตุผลความจำเป็นตามที่ระบุไว้ในการออกข้อกำหนดดังกล่าว
ย่อมเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของโจทย์ทั้งสิบสองคน
และประชาชนที่รัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้า
บรรยัติคุ้มครองเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้น ในที่สุดแล้ววันนี้ก็คือ
เรียกว่าก็เขาบอกว่ามันเป็นการริดรอนสิทธินะครับ
เสรีภาพเกินสมควรกับเหตุนะไม่ต้องด้วยมาตรายี่สิบหกวักหนึ่งแห่งรัฐธรรมนูล
ข้อกำหนดดังกล่าวไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์หรือแนวทางในการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่
เพื่อไม่ให้มีการปฏิบัติก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่โจทย์ทั้งสิบสองหรือประชาชนเกินสมควรแก่เหตุ
ตามมาตราเก้าวักสองแห่งราชกำหนดการบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉินปี
ไปก็อาจจะมีการนำเสนอแต่ก็อย่างที่สำคัญคือวันนี้เราอย่าลืมว่าอันนี้ผ่านแล้วแต่รองนายกรัฐมนตรียังมีศูนย์ fake news ศูนย์ fake news เนี่ยยังมี ครับ

ได้อยู่นะครับนะฮะ ว่ากันไปนะคะกระทรวง

งานสถานการณ์ผู้ป่วยใหม่ในประเทศไทยนะคะ
นี้นิวไฮมาอีกแล้ว สองหมื่นหนึ่งพัน
สามร้อยเจ็ดสิบเก้า รายค่ะแล้วก็มีผู้เสียชีวิต
หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดรายด้วยกันวันนี้ อืม
ทางด้านโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ก็มีการรายงานค่ะ
บอกว่าวันที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดของโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์
และวันที่ห้าสิบห้าของศูนย์วัคซีนธรรมศาสตร์รังสิต
ซึ่งยังคงมีผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่สูง สองหมื่น คน
ก็ส่งผลกระทบต่อทุกโรงพยาบาลในประเทศยังหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง
เช้านี้จำนวนการคลองเตียงของผู้ป่วยในโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
สูงเกินหนึ่งร้อยเตียง ซึ่งสูงเกินจำนวนเตียงของโรงพยาบาลที่มีการเตรียมเอาไว้
ทั้งที่เมื่อคืนได้มีการรีเฟอร์ผู้ป่วยไปโรงพยาบาลสนามบางส่วนแล้ว
ผลการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ รายเมื่อวานนี้ ผลปรากฏว่า
เป็นบวกมากถึง สี่สิบเก้า รายค่ะ ก็คิดเป็น หนึ่งในสามของผู้เข้ารับการตรวจ
ซึ่งทั้งหมดต้องทยอยรับเข้าแอดมิทที่นี่ ในจำนวนนี้มีบุคลากรของโรงพยาบาล สาม คน
เป็นพยาบาลโออาร์หนึ่งแล้วก็เจ้าหน้าที่วอร์ดรังศรีอีกสองคน
ผู้ป่วยที่รับเข้าโรงพยาบาลสนามเนี่ยก็สะท้อนจำนวนผู้ป่วยใหม่ของประเทศด้วยค่ะ
จนถึงเย็นนี้เรารับผู้ป่วยใหม่เข้าดูแลรักษามากถึงห้าสิบราย ครับ
ขณะที่เราเนี่ยส่งผู้ป่วยที่หายแล้วกลับบ้านได้รวม ยี่สิบแปด คน อือฮึ
ซึ่งจำนวนผู้ป่วยคืนนี้เนี่ยจึงใกล้จะถึงหลักสี่ร้อยแล้ว
อีกเพียงหนึ่งหรือสองวันเท่านั้นที่ทั้งโรงพยาบาลหลักและโรงพยาบาลสนามอาจจะล้น ครับ
จนถึงจุดที่ขยับหรือว่าหมุนเตียงเพื่อรับผู้ป่วยใหม่ไม่ได้อีกเลย
ทางออกเดียวที่เราจะช่วยแก้ปัญหาผู้ป่วยล้นโรงพยาบาลเนี่ยก็คือการเพิ่มจำนวนผู้ป่วยเข้าไปในโครงการ Home Isolation ให้มากที่สุด ฮะ
และจากนี้ไปตัวเลขผู้ป่วยใหม่ในโครงการก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยคนต่อวัน เราเชื่อว่าปลายสัปดาห์หน้าอาจจะได้เห็นตัวเลขผู้ป่วยสะสมในโครงการเพิ่มไปถึง สองพัน คน อืม
ขณะเดียวกันนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยค่ะท่านเป็นอธิบดีกรมอนามัยท่านก็มีการกล่าวเรื่องนี้บอกว่า
ส่วนหนึ่งก็มาจากการปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต จึงอยากจะขอให้ผู้ขนส่งอาหารหรือไรเดอร์เนี่ย ยึดมาตรการทั้ง เก้า แนวทางมีอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีการบันทึกข้อมูลของตัวเองเนี่ยนะคะ
หากมีอาการป่วยปั๊บให้หยุดงานทันทีแล้วก็ไปพบแพทย์เลย
กล่องอาหาร กล่องที่บรรจุอาหารนะคะท้ายยานพาหนะเนี่ยต้องแข็งแรงปกปิดมิดชิด
แล้วก็ทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกครั้งก่อนปฏิบัติงาน
หน้ากากอนามัยให้ถูกต้องตลอดเวลา
ล้างมือบ่อยด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ห้า
รอรับอาหารในจุดที่ร้านกำหนด
งดรวมกลุ่มพูดคุยสูบบุรีแล้วก็เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรณจุดพักคอย ครับ
ตรวจสอบความสะอาดของกล่องบรรจุอาหารทันทีหลังได้รับอาหารจากร้าน
ไม่เปิดกล่องบรรจุอาหารจนกว่าจะถึงมือผู้สั่งซื้อ
และกอดเปิดกล่องทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาด
ทำความสะอาดมือแล้วก็ถุงมือก่อนและหลังการรับส่งอาหาร
แล้วก็ห้ามวางอาหารบนพื้น
ส่วนอาหารประเภทเนื้อสัตว์นั้นต้องมีการปรุงให้สุกด้วยความร้อยไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนาน ห้า นาที
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการสัมผัสเงินทอน
ก็จะช่วยให้ปลอดภัยแล้วก็ลดความเสี่ยงในเรื่องของโควิดได้ค่ะอันนี้ก็
ใครดูนะโควิดเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตมนุษย์ไปหมดเลยเห็นไหม ถูก
อีกหน่อยเขาบอกว่าอีกไม่นานหรอกตอนแรกเขาแพลนกันไว้อีกสิบกว่าปีนั่นแหละ
ที่เราจะเห็นซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วไม่มีคนเลยมีเฉพาะคนเตรียมอาหาร

เขาบอกว่าเนี่ยหลังจากโควิดทุกที่จะเห็นหมดแล้ว

เราคิดว่าเฉพาะคนที่ทำงานในกรุง
หรือแบบว่าเราไม่คิดถึงแบบรุ่นพ่อรุ่นแม่เรา

ใช่ไหมที่มันเป็นปัญหาว่าบางคนมีบางคนไม่มี

สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวคือ

คือรับไอ้เทคโนโลยีใหม่เนี่ย

อย่างล่าสุดแม่พี่เนี่ยลูกก็ต้องคอยสอน สอนแล้วใช่ไหม

ยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยพี่ได้ยังสองพันห้า

เราไม่ได้ไปผูกกับอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ

เราโอนเงินเราโอนเงินผ่านมือถือเป็น

ถ้าสมมุติคุณไม่ไปผูกพร้อมเพลย์
คุณก็ไม่ได้อืมนะคะ
คือปกติเวลาเราเปิดบัญชีกับธนาคารเนี่ย

บางคนใช้แอปพลิเคชันที่อยู่ในโลกออนไลน
ในมือถือเราอย่างนี้ตามแบบว่าเครือข่าย
ของธนาคารต่างที่คุณใช้อยู่เนี่ย

ในแอปที่เรามีอยู่เหมือนธนาคารอะไรก็แล้วแต่

คุณไปสำรวจตัวเองก่อนว่าตัวเองเปิดพร้อมเพย์หรือยัง
เพราะหลายคนยังไม่เปิดพร้อมเพลย์เลย

อะไรอีกจังหวัดหนึ่งนะฮะชนบุรี

เพราะคุณแม่ไม่ยอมไปเปิดพร้อมเพย์เออว่ะเพย์
ช่วงนี้ เปลี่ยนฉีดถุงอืมเขาบอกว่าจริงจริงแล้วตัวอาหารอะ
อย่างน้อยคุณไปทำสุกหรือแม้กระทั่ง โดนความร้อน ให้มันโดนความร้อน
อย่างบ้านมะดำนี่คือโอเคล่ะมีลูกน้องอยู่ด้วยจะสองคนอย่างเงี้
นึกออกป่ะก็ต้องอุ่นให้ร้อนที่สุดใช่ใช่ไหมอย่างสมมุติอาหารมา
เราก็อุ่นซ้ำอุ่นซ้ำให้ให้ได้ความร้อนแค่นั้นก็พอแล้ว
แต่ระวังอะไรพวกของดิบ ณวินาทีนี้ถ้าสมมุติจะต้องเอาแอลกอฮอล อ่าใช่
ไปฉีดเนื้อสัตว์มันคงไม่จำเป็นหรอกมั้งฮะเดี๋ยวเมากันหมดเนาะ
แต่เขาบอกพวกเนื้อดิบปลาดิบณวันนี้เอออันนี้อาจจะเป็นอีกคำถามหนึ่งที่ถามว่าปลาดิบเนื้อดิบเนี่ย อืม
บางคนบอกโอ้โหเนื้อของเราเนี่ยแพงนึกออกปะล่ะอืม
เราจะต้องกินสดสดมันจะอร่อยมันวินาทีนี้ไม่หรอกก็ต้องก็ต้องอาจจะต้องดูหน่อย
เลือกมากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นผู้ประกอบการที่ทำร้านอาหารญี่ปุ่นก็จะลำบาก ลำบาก
อย่างเงี้เพราะว่าตอนนี้เขาก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะเห็นหลายร้านที่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น
เขาก็จะมีการแบบว่าทำให้มันสุกนิดนึงอย่างสมมุติแซลมอนอย่างปกติเราทานดิบใช่ไหมคะ
บางร้านเขาก็มีการเบิร์นทำให้มันแบบว่าสุกขึ้นอะไรอย่างนี้
คือเขาก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนในแต่ละร้านกันไป

ยังไงก็ช่วยกันได้ช่วยกันนะฮะ

ท่านผู้ชมอีกหนึ่งข่าวนอกจากจะให้พี่เช้าเล่าข่าว
โอ้โหน้องถอยชื่ออะไรนะ

เดี๋ยวกลับมาเล่าแต่หมายถึงว่าตอนนี้อีกอันหนึ่ง

แต่ข่าวนี้ที่เกิดขึ้นเป็นข่าวฆาตกรรม
ที่ทำแบบว่าดิสเครดิตประเทศไทยแล้วก็ภูเก็ตพอสมควรเลย
นะครับคือพบถึงขั้นพบตรเนี่ยจะต้องบินไปภูเก็ตแล้ว

เพื่ออะไรเพื่อนำชุดเนี่ยสืบลงภูเก็ต
ล่าคนร้ายฆ่านักท่องเที่ยวหญิงชาวสวิสเนี่ย

รู้สึกนะวันนี้ถ้าสมมุติเดี๋ยวไทยรัฐนิวโชว์เล่าอยู่แล้ว
รายการอย่างนี้ข่าวอย่างนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียด
รู้สึกว่าเขาจะเจอกล้องวงจรปิดก่อนที่เอ่อ
นักท่องเที่ยวคนนี้จะเสียชีวิตแล้ว
คือวันนี้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยตำรวจสืบสวนเนี่ย
ขึ้นเครื่องบินจากกองตำรวจกองบินตำรวจเนี่ยไปภูเก็ต
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวหญิง
ชาวสวิสเตอร์แลนด์ครับซึ่งเขาเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ดปี
เขามาเป็นส่วนหนึ่งในโครงการภูเก็ตแซนบล็อก
ภูเก็ตแซนบล็อกเนี่ยครับพบตรเขาบอกเลยตนเองเนี่ย
ลงไปติดตามคดีโดยมีตำรวจหน่วยงานเข้ามา
ยืนยันว่าจะต้องนำตัวผู้ดำเนินคดีต้องผู้ต้องหาเนี่ย

ซึ่งขนาดนี้ยังรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อยู่นะครับ
อย่างแรกคือจะต้องดูหลายอย่างนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็เอามาวิเคราะห์กันก่อน
แม้ว่าในที่เกิดเหตุจะพบหลักฐานหลายอย่างฮะแต่ตำรวจต้องขอเวลาในการสืบสวน
และยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดนั้นตอนนี้
สำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเดินทางมาคนเดียว
เขาน่าจะมาเดินมาเที่ยวภูเก็ตคนเดียว ครับ แล้วก็หายออกจากที่พักตั้งแต่วันที่สามสิงหาคม
มาเจอเป็นศพมาเจอเป็นศพเนี่ยคือวันที่ห้าสิงหาคม
และพื้นที่ที่พบศพถือว่าเป็นพื้นที่เปลี่ยวพอสมควรฮะ
เปลี่ยวเลยแหละไม่ค่อยมีคนมาท่องเที่ยวและที่สำคัญ
ไอ้ตรงเนี้ยเนื่องจากความมันเปลี่ยวแล้วไม่ค่อยมีคนมาก็เลยไม่ได้มีกล้องวงจรปิด ถูกต้อง
แต่พบวงจรปิดครั้งสุดท้ายเนี่ยบริเวณที่ที่เขาพักอยู่ที่โรงแรม
ส่วนการสืบสวนเนี่ยก็จะนำคดีการเสียชีวิตของชาวต่างชาติในพื้นที่เกาะสมุย
จำได้ไหมทำพื้นที่เกาะสมุยไหมจะต้องเอาตรงนั้นแหละมาเทียบเคียงครับ
ว่าผู้ก่อเหตุนั้นน่ะเป็นใครหรือแบบว่ามีอะไรที่มันคล้ายคลึงกันไหม
พบตรเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าแต่ละคดีเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอก
จึงอาจจะไปเทียบเคียงไม่ได้ต้องใช้พยานหลักฐานที่พบ
และผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งตนเนี่ยได้รายงานเรื่องนี้ให้กับนายกรัฐมนตรีทราบแล้ว
แล้วก็สั่งการให้ดำเนินการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยนะครับ
รวมทั้งมีการพูดคุยทบทวนกันหลายภาคส่วนที่มาร่วมดูแลในโครงการนี้
เพราะการดูแลในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นอันนี้คือมันมีความผลกระทบเกี่ยวกับว่าภูเก็ตแซนบล็อกเหมือนกัน
อันนี้คือแบบภาพพจน์ออกไปแบบ ใช่ แล้วนางนิโคนี่ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ ใช่ ของสวิตเซอร์แลนด์
งดแชร์ภาพของนางนิโคนะครับเพราะว่าถือเป็นการแบบ
ไม่ให้เกียรติแล้วก็เป็นการล่วงล่วงด้วยนะครับผม
นะครับผมงดแชร์ภาพนะครับนะฮะ อืม อืม ก็ เขาเป็นผู้
ราชการระดับสูงของสวิสครับแล้วก็ปรากฏว่ามันอาจจะมีความมั่นคง
เดี๋ยวต้องมีทางสถานทูตเข้ามาเกี่ยวข้องหมดเลย คือเขามาเที่ยวเมืองไทย
ครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วนะครับเคยมาสองครั้งแล้วแล้วก็ชอบที่
ภูเก็ตแล้วก็เลยมาครั้งที่สามแล้วก็มาเกิดเหตุขึ้นนั่นเองนะฮะ
นะครับอะมาที่เรื่องของน้องทอยกันบ้างครับ
เมื่อเช้านี้เนี่ยข่าวออกมาค่อนข้างที่จะหลายคนตกใจ
นะครับแล้วก็มีสองมุมสองประเด็นก็คือเขากำลังสงสัยว่าตกลงแล้ว
เนี่ยใครเป็นคนที่ลงมือแทงน้องพิมนะครับซึ่งก็มีสองมุมนะ
มุมก็บอกว่าน้องถอยส่วนแฟนคลับน้องถอยเนี่ย
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินนะครับให้ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ย
ได้ทำการสอบสวนก่อนเย็นนี้ได้รับคำตอบเรียบร้อยแล้ว
นะครับถอยรับสารภาพนะครับแย่งมีดแฟนสาวเล่าก่อนเกิดเหตุสลด
ปมเซ็นสัญญานั่นเองนะฮะวันนี้ครับร้อยตำรวจโทนะครับ
ปติญญาจิรันดรนะครับรองสารวัตรสอบสวนสนคันนายาวรับแจ้งเหตุแทงกันตายครับ
ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สี่ทับสองศูนย์เก้า ถนนเลียบคลองสอง
เขตคลองสำวากรทมครับจึงรีบเดินทางไปตรวจสอบ
พร้อมกับเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับแพทย์นิติเวช
โรงพยาบาลตำรวจนะครับแล้วก็อาสากู้ภัย
เนี่ยมูลที่ปอยตึงนะครับโดยที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักลักษณะเป็นทาวน์
โฮมครับคุณผู้ชมสูงสองชั้นภายในห้องนอน
ว่าน้องพิมนะอายุยี่สิบห้าปีนอนหงายเสียชีวิตอยู่บนพื้นข้างเตียงนอนนะครับ
แล้วก็มีบาดแผลถูกแทงที่บริเวณหน้าอกกว่า ยี่สิบ แผลนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายธนพัฒน์นะครับหรือว่าน้องถอยอายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของผู้ตายครับยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่นะครับ
สีหน้าตื่นตระหนกนะครับข้างตัวเนี่ยมีมีดปอกผลไม้ความยาวประมาณห้านิ้วนะครับ
นายธนพัฒน์เนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับที่ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยผู้ก่อเหตุให้การว่ามีปัญหากับผู้ตายบ่อยครับ
ถึงอ่าทั้งหึงหวงแล้วก็การเซ็นสัญญาเป็นดารา นายธนพัฒน์เนี่ยให้รับการสารภาพว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองเนี่ยได้นั่งดื่มเบียร์กับน้องพิมนะครับแล้วก็ได้พูดคุยถึงการเซ็นสัญญาเรื่องงานแสดงครั้งใหม่
โดยไม่ได้บอกผู้ตายนะครับเนื่องจากฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นภาวะซึมเศร้า
ประกอบกับเรื่องหึงหวงเนี่ยมีปัญหาส่วนตัวสะสมมาก่อนหน้านี้นะครับ
โดยฝ่ายหญิงเนี่ยก็ถือมีดปอกผลไม้เข้ามาข่มขู่นายธนพัฒน์น้องทอยเนี่ยจึงเข้าไปแย่งมีด
ก่อนจะบันดาลโทษะแล้วก็แทงนะฮะน้องพิมเนี่ยยี่สิบแผลจนเสียชีวิตนะครับ
ล่าสุดครับทางตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็
ในระหว่างนั้นเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ได้ถามว่าน้องไทยทอยอยากพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่
เจ้าตัวก็ตอบกลับมาว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้วก็ได้ครับ
คำพูดคนบางคนมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้วน้องถอยบอกมาแบบนี้
ด้านพันตำรวจเอกนะครับวาสุเทพคงกล่อมนะครับภูมิกับสนคณะยาว
กล่าวว่าจำนวน ยี่สิบ แผลที่ปรากฏบนตัวผู้ตายนั้นเนี่ยจากการตรวจสอบในเบื้องต้น
พบว่าส่วนใหญ่เป็นแผลขนาดเล็กจากของมีคมซึ่งไม่ใช่แผลขนาดใหญ่ครับ
แผลมีลักษณะคล้ายถูกบาดแผลจึงทำให้เสียชีวิต
จึงอาจไม่ใช่ทั้งหมด ยี่สิบ แผลนะครับต้องให้แพทย์ชนสูตรแล้วก็เป็นผู้ตรวจสอบระบุว่า
แผลใดที่ทำให้เสียชีวิตทั้งนี้เนี่ยผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะให้การอย่างไรก็ได้ครับ
แต่ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานการตรวจสอบเบื้องต้น
คือการใช้มีดแทงผู้เสียชีวิตจริง
ส่วนที่อ้างว่าน้องพิมทำร้ายตัวเองเนี่ย

ทั้งนี้เนี่ยจากการตรวจสอบ หาสารเสพติดในร่างกายน้องถอยปรากฏว่า
ไม่พบสารเสพติดนะครับแต่อย่างใดนะครับ
เบื้องต้นก็เจ้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก่อน
นำตัวไปฝากขังต่อไปนะครับ
ล่าสุดนะฮะด้านผู้จัดการส่วนตัวคุณเอมมี่แม็กซิมนะครับ
ก็ได้เดินทางเข้าไปที่สนคณะยาวนะครับ
นะฮะเอามีเสียงถอยๆด้วยนะครับ ผมอะ ไปฟังซะลองไปฟังกันดูฮะ
แต่ยังไม่ทันถึงตัวอาคารก็เป็นลมหมดสติ

ใช่ครับทำให้ผู้ติดตามเนี่ยต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
หลังจากนั้นก็ให้สัมภาษณ์ว่าได้พูดกับพูดคุยกับน้องถอยเพียงนิดเดียว
เพราะถอยมีอาการร้องไห้ตลอดเวลาส่วนใหญ่ให้ทนายเจมส์เป็นคน
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนว่าตำรวจทางผู้กำกับสนคณะยาว
เขาบอกเลยว่าโอเคละแผล
วันนี้สิ่งที่จะสรุปกันก็คืออย่างแรกเลยทั้งสองคนทะเลาะกันจริง

ผู้ตายเขาว่าอย่างนี้นะอันนี้เป็นคำพูดของตำรวจกันเลย
คือพันธุ์ตำรวจเอกวาสุเทพคงกล่อมเนี่ยนะฮะ
เขาบอกผู้ตายก็คือน้องผู้หญิงเนี่ยไปไล่ผู้ชายเนี่ยออกจากบ้าน
ก็ตรงกับที่เมื่อกี้ที่พี่เช้าเล่าใช่ครับผมนะครับปรากฏว่าขณะที่กำลังเก็บของอยู่
อันนี้คือตำรวจก็พูดให้ฟังนะฮะกำลังเก็บของออกจากบ้านเนี่ย
ผู้ตายก็คือผู้หญิงเนี่ยก็เอามีดมาขู่จริง
ก็เอามีดมาขู่จริงก็คงจะแบบว่าเป็นแฟนกันอะเนาะ
ด้วยความที่เด็กทั้งคู่แต่ไม่ได้จะมีลักษณะจะทำร้ายแต่อย่างใด
เขาบอกผู้ชายเนี่ยตกใจจึงได้พยายามปัดมีดลงกับพื้น
ปรากฏหลังจากนั้นปุ๊บผู้ตายก็ยังเข้าไปทำร้าย
ด้วยมีการหยิกขวนผู้หญิงอะนะผู้หญิง
โทษนะผู้หญิงเนี่ยก็ไปหยิกไปขวนนายธนพัฒน์
ครับ นายนพัฒน์ด้วยความตรงนั้นก็เลยคว้ามีด

ก็คว้ามีดเนี่ยที่ตกอยู่กับพื้น

แล้วมีดก็คือปัดกันไปปัดกันมามีดมันตกอยู่กับพื้น
ผู้ชายเนี่ยคว้ามีดที่ตกอยู่กับพื้นขึ้นมา
ก่อนเกิดอารมณ์ชั่ววูบลงมือก่อเหตุดังกล่าว

ว่าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้ยังไงนะครับ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกวาสุเทพเขากล่าวต่อว่า
จำนวนแผลที่วันนี้เราได้อ่านข่าวกันเนี่ยแผลมันจะบอกยี่สิบแผลยี่สิบแผลเราได้ยิน
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นแผลขนาดเล็กจากของมีคม

แผลมีลักษณะคล้ายถูกคิดถึงมีดบาดออกไหม

แผลที่ทำให้เสียชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทั้งยี่สิบแผลเลยก็ได้

ก็ต้องให้แพทย์เนี่ยชันสูตร อาจจะไม่ใช่มาจากการเอามีดแทงนะฮะ ถูก ถูก ต้องให้แพทย์เนี่ยชันสูตรก่อนแล้วผู้ตรวจสอบระบุว่าแผลไหนอะที่ทำให้ผู้ตายเนี่ยเสียชีวิต ก็ต้อง ผู้ต้องหาเนี่ยมีสิทธิ์จะให้การอย่างไรก็ได้อันนี้คือตามสิทธิกฎหมาย นะครับ สถูกต้องฮะ ต้องหา ว่าแผลไหนที่ทำให้เสียชีวิต ครับ ครับผม ฮะ รุป

นั่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเขาบอกว่าเขาไม่เคยพูด และเขาบอกว่านั่นแหละคือ fake news fake news คือคุณธรรมนัสบอกเขาจะเอาเรื่องคนที่ปล่อย fake news เพราะเขาบอกว่าเขาไม่เคยไปพูดว่าเขาคือพร้อมแล้วที่จะพร้อมที่จะนั่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ เราเชื่อว่าคุณเห็นกันหมดแล้วล่ะครับรูปนี้ ครับ อืม ฮะ ครับ อือฮึ ซึ่งวันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐก็บอกว่าตามที่สื่อโซเชียลมีเดียได้นำเสนอภาพตนเอง
ภาพปกมีโลโก้คล้ายกับสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะครับพร้อมกับข้อความว่าผมพร้อมรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก่อนลงชื่อตนเองใต้ภาพแล้วก็ข้อความว่าว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยนั้น วันนี้คุณธรรมนัสบอกเขาขอยืนยันว่าไม่เคยพูดหรือไม่ เคยให้สัมภาษณ์ข้อความดังกล่าวกับสื่ออย่างไร จึงขอจึงถือว่าเป็อืม อะฮะอืม นข้อความเท็จ ไม่มีความจริงถือว่าเป็น fake news ฮะ ครับ Fake News นะฮะ อืม อืม อะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะรองผู้
มีการรวมตัวกันในจังหวัดต่างๆก่อนที่จะเคลื่อนตัวมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ตนจึงขอย้ำเตือนว่ากรุงเทพมหานครนั้นเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด การรวมตัวมั่วสุมไม่สามารถทำได้ตามกฎหมาย ครับ

ทั้งการฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
และพรบควบคุมโรคติดต่อ

มีการจัดเตรียมกำลังเอาไว้ สามสิบแปด กองร้อย
พร้อมตั้งจุดตรวจค้น สิบสี่ จุด

เพื่อป้องกันเหตุร้ายแล้วก็มือที่สาม

แล้วก็สะพานชมัยมรุเชษค่ะ

การอ่านข่าวก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งอย่างรุนแรง
เนื่องจากว่าพบความเคลื่อนไหวของกลุ่ม

หรือว่าใช้สิ่งเทียมอาวุธในการชุมนุมบ่อยครั้ง
ซึ่งตนได้ประชุมซักซ้อมการปฏิบัติ

ทั้งเจ้าหน้าที่สื่อมวลชนแล้วก็ประชาชน
ทั้งนี้หากพบว่ามีการพยายามบุกรุก
เผาทรัพย์หรือว่าใช้ระเบิดเพลิง

เพื่อไม่ให้เหตุการณ์นั้นลุกลามบานปลาย
โดยใช้ยุทธวิธีตามหลักสากล
ส่วนแกนนำที่มีคดีหรือหมายจับ

ก็จะมีการจับกลุ่มดำเนินคดีทันที
ทางด้านพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอก
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานดูแลงานจรจร
ก็กล่าวบอกว่าคาดว่าจะมีเส้นทางที่ได้รับผลกระทบ
จากการชุมนุม สิบสาม เส้นทางนะคะ
แล้วก็หนึ่งสะพานโดยรอบอนุสวรีประชาธิปไตยสนามหลวง

แนะนำให้ประชาชนทั่วไปนั้นหลีกเลี่ยงเส้นทาง
เพื่อลดผลกระทบทางด้านการจราจร

พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยนั่นเอง

เวลาเราขับผ่านเส้นนั้นเราต้องแวะ

ซื้อกลับมาให้หน่อยถูกถูกต้องต้องกินกับส้มตำแล้วส้มตำกรุงเทพกินได้
แต่ไก่ย่างเขาสวนกวางจะต้องเป็นของฝากที่หลายคนจะต้องเอากลับมากันเนี่ย

ปิดแล้วนะฮะเส้นพิษโควิดเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ

เมย์ทำตลาดสดน่าจะเป็นคนเล่าได้ดีกว่า

ข่าวก็รายงานบอกว่าบรรยากาศการจำหน่ายไก่ย่างเขาสวนกวาง
ริมถนนมิตรภาพอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ปกติย่านนั้นจะเป็นแบบว่าเป็นเส้นทางที่ตลอดทั้งเส้น
มีหลากหลายล้านมากจริงที่ขายไก่ย่างเขาสวนกวาง
เนี่ยเยอะเลยค่ะใช่ครับตอนนี้เงียบเหงามากโดยเฉพาะที่ร้านวันไก่ย่างเขาสวนกวาง
แต่เดิมนั้นโอ้โหต้องบอกว่าคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวจริงค่ะ
ด้านนางพลทวันพงสมบัติเจ้าของร้านก็มีการเปิดเผย
บอกว่าบรรยากาศเงียบเหงามาตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะ
หลังจากที่ประชาชนนั้นตื่นตัวจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ก็เลยทำให้การเดินทางลดลงส่งผลให้ยอดขายไก่ย่างน้อยลงไปด้วยค่ะ
ซึ่งหากเป็นช่วงสถานการณ์ปกติเนี่ยทางร้านจะขายไก่ได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ตัว

มาช่วงนี้บางวันไม่ถึงยี่สิบตัวเขาบอก

โดยร้านเนี่ยได้ปรับตัวด้วยการขายออนไลน์นะคะ
ก็โดยใช้วิธีการห่อด้วยระบบศูนยากาศมีการจัดส่งทางปรายศนีย์ไป
ขณะที่เมนูอาหารอื่นอย่างส้มตำลาบเนี่ย
ก็เตรียมวัตถุดิบเอาไว้น้อยกว่าที่เคยเลยล่ะค่ะ
เพื่อไม่ให้มีวัตถุดิบเหลือค้าง
อย่างไรก็ตามค่ะยอมรับว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ซึ่งสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือ
ประคับประคองธุรกิจให้ผ่านพ้นไปได้
ดังนั้นเขามีบริการส่งปรายศนีย์

ร้านค้าต่างจังหวัดเยอะมากค่ะที่
ที่ไม่ใช่เฉพาะไก่ย่างเขาสวนกวาง
หลายร้านที่เคยแบบเป็นร้านอาหารอยู่ในจังหวัดนั้นตอนนี้

จังหวัดไหนเป็นจังหวัดที่ปกติอยู่ได้

ร้านอาหารอะไรก็แบบปิดตัวกันไปเยอะทุกวันนี้
อย่างจะสั่งอาหารมาอย่างรถเมย์สั่งมาจากภูเก็ต

มีหลายร้านที่เขามีการแพ็คแบบศูนยากาศมา

ไม่งั้นเขาอยู่เฉพาะจังหวัดเขาก็อยู่ไม่ได้จริงตอนนี้
อะไรอย่างนี้อาจจะต้องช่วยถ้าเราช่วยได้ช่วยไหวเนอะ
ถ้ายังพอมีเงินกันอยู่ก็ช่วยกันได้ก็ช่วย

ย่างเขาสวนกวางนี่เขาจะเป็นแบบเส้นทางหลัก
เส้นหนึ่งที่ที่จะวิ่งตรงไปทางอีสานนั่นนะคะ

โอ้โหเยอะมาก แต่ถ้าที่กรุงเทพก็อยู่ที่เลียบทางด่วน
เยอะหลายร้านใน กรุงเทพมี อีกหลายร้านเลยค่ะ แต่อันนี้ต้นตำรับ อ่าฮะก็มีหลายร้านมีหลายร้านนะครับ
มาจากขอนแก่นแบบแน่นอนเลย โอ้พูดแล้วหิวเลย
เมื่อก่อนไปถ่ายตลาดสดที่นี่มาแบบสองสามรอบค่ะ
ตอนปีแรกที่ไปโอ้โหคึกคักมากจริง
ไปทุกร้านนี่ควันขมงโฉงเฉงขับผ่านนี่เห็นเลย

ช่วยกันเพราะว่าที่ขอนแก่นเขาแจ้งมาทุกวันนี้ก็เงียบเหงาเต้าหมิงซื่อเลยนะฮะ

มาถึงเรื่องราวของผู้สูงอายุกันบ้างครับคุณผู้ชมครับเขาบอกว่างานนี้มีเฮฮะ
รัฐเตรียมจ่ายเพิ่มอีกนะครับผมนะอีกสิบเดือนเลยทีเดียว
วันนี้ครับ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดนะฮะ
กรมประชาสัมพันธ์รายงานความคืบหน้านะครับกรณีผู้สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
หรือว่าบัตรคนจนเนี่ยจะได้รับบัตรการเติมเงินนะครับพิเศษอีกคนละสิบเดือน
โดยมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับก็คือหนึ่งผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
บัตรคนจนเนี่ยทุกคนทั่วประเทศประมาณ สี่จุดเจ็ด ล้านคนนะครับ
การให้เงินเนี่ยจะนับย้อนหลังตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม สี่ เดือนนะครับ
และตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เดือนเว้นเดือนรวม หก เดือนนะครับ
โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามช่วงเวลาที่เหมาะสมเร็วๆนี้นะครับ
โดยได้เงินคนละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
หากรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีเนี่ยก็ได้หนึ่งร้อยบาท
แล้วก็หากรายได้ สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน ต่อปีได้เดือนละ ห้าสิบ บาทครับ

เมื่อวานที่เรามีการอ่านเรื่องแบบว่าเงินเยียวยาของมสามสามมสามเก้ามสี่สิบอะค่ะ
ก็มีแบบหลายคนส่งข้อความมาเหมือนประมาณว่าแบบ
เอาแล้วถ้าเราไม่ได้อยู่ในเก้ากิจการนั้น

บางคนที่แบบว่าต้องโคลกับธุรกิจของห้างสรรพสินค้า
แล้วมีการแบบปิดห้างบางส่วนที่เขาไม่สามารถทำธุรกิจได้อะไรอย่างนี้

ประชาชนหลายคนที่ส่งข้อความเข้ามาในทวิตเตอร์ก็มีด้วย

ช่วงหน้าคุณไผ่พงศธรโพสต์เศร้าอีกแล้ว
เศร้ามากเพราะน้องชายเขาเสียชีวิตจากโควิด
เฮ้ยจริงเหรอมด พี่ไผ่เออ

ประเทศไทยเนี่ยมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดถูกต้องป่ะ

แต่เขาบอกว่าที่จังหวัดที่ติดโควิด

มากกว่าร้อยคนคือจังหวัดละร้อยคน
ณตอนนี้ปลาเข้าไปทั้งหมดนะ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ มากถึงสี่สิบห้าจังหวัด

หมายถึงว่าถ้ามีคนติดมากกว่าร้อยอะสี่สิบห้า

ก็บางคนตอนนี้ก็มีการสูญเสียค่อนข้างจะเยอะ
ที่จริงแล้วทุกอาชีพเหรอฮะไม่ต้องเอาวงการบันเทิงหรอก
เป็นข่าวเศร้าของครอบครัวของคุณไผ่พงศธรล่าสุด
เจ้าตัวเนี่ยออกมาเผยเรื่องราวผ่านเฟซบุ๊คครับว่า
โควิดเนี้ยมันโหดร้ายอีหลี ถ้าคนที่ฮักไปจากครอบครัว อืม ครับ
แม้แต่หน้าก็ยังบอกได้เห็นเลยบ่น่าเชื่อว่ามันสิเร็วขนาดนี้
ไปอยู่สวรรค์เดอร์น้องเดอร์นะฮะต่อมาเนี่ย
คุณไผ่พงศธรเขาเปิดเผยว่าบุคคลดังกล่าวก็คือน้องชายแท้ของเขานั่นแหละ
ครับซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องคนในตระกูลเดียวกันนั่นแหละอยู่ดีดีก็ไปตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด

ในระหว่างนั้นตอนนี้ต่อให้เป็นใครต่อให้มีประกันด้วยมีประกันชีวิตก็ไม่มีเตียงแล้วนะ

ประกันชีวิตวันนี้เมื่อก่อนตอนแรกเมื่อสองเดือนที่แล้วเราบอกว่า
ทำไมดาราถึงได้รับสิทธิ์มีติดมีเตียงกันเพราะว่าถ้าสมมุติคุณทำประกัน
ถ้าเงินประกันคุณมากกว่าห้าแสนบาทตอนแรกสามแสนรู้สึกเพิ่มเป็นห้าแสน
ถ้าเงินประกันเงินคุ้มครองคุณห้ายังพอมีเตียงแต่ปรากฏว่าวันนี้
วินาทีเนี้ยคือติดโควิดคือคิดอยู่บ้านนะ มันไม่มีที่ให้แล้ว อืมด่านหน้าล้นมือแล้ว
ต่อให้คุณมีประกันเขาก็ไม่รับแล้วนะฮะเขาก็บอกว่าน้องชายเขาเนี่ยไปตรวจว่าติดโควิด
ในระหว่างนั้นก็ยังไม่ได้รับเตียงในการรักษาเลยเขาจึงตัดสินใจขับรถจากกรุงเทพเนี่ยกลับบ้านเกิด
ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าตอนนี้ คนกลับบ้านเกิดกันเป็นแสนเลยเห็นไหมล่ะตอนนี้ที่จริงแล้วมีโครงการหลายๆโครงการที่พากลับบ้านก็เยอะเนาะครับผม
เขากลับบ้านเกิดเขาก็ไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลกุดชุมซึ่งน้องชายเนี่ยเขามีโรคประจำตัวคือเบาหวาน เบาหวาน
เมื่อมีเบาหวานอยู่แล้วเนี่ยอาการของน้องชายคุณแผ่พงศธรก็จะสุดหนัก แล้วก็ก่อนที่จะถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลในอำเภอเลิงนกทา
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาอายุสามสิบแปดปีซึ่งตนเห็นว่าวาระสุดท้ายซึ่งเป็นวาระสุดท้ายของน้องชายเขาน่ะ
ต้องอยู่แบบลำพังจริงคือแบบไม่มีโอกาสบอกล่ำลาไม่โดดเดี่ยวจริง
ญาติพี่น้องไม่มีโอกาสได้เห็นหน้าไม่ได้เอ่ยคำลาเลยเลยจริง
เขาบอกว่าเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง
ว่าการตายแบบไม่มีการเอ่ยคำลั่งลาเขาบอกเขารู้สึกหดหูใจ
แล้วก็สะเทือนใจไปกว่านั้นคือคนที่เป็นแม่แม่แท้ไม่สามารถไปเผาศพ
แล้วไปเก็บกระดูกหรืออัฐิได้ โดยญาติที่มาร่วมไว้อาลัยก็ได้แต่มองขึ้นไปบนบน ครับ
ตอนที่คิดถึงควันเมนออกมาอืมตอนเผาศพน้องชาย
คุณต้องตอนนี้ต้องนับถือพระหลายหลายองค์เลยนะท่านลงมาช่วยกันเยอะมากเลย
แล้วก็จะเขียนว่านี่พระนะอันนี้สับปะเลอนะเพราะพระทำพิธีตอนนี้คืออะ
บางท่านก็คือแบบว่าลงไปช่วยเหลือชุมชน
เพราะว่าอย่างถ้าเป็นสมัยก่อนเวลาเราอยู่ในชุมชนใช่ไหมคะ
พระท่านบินทบาทเราก็มีโอกาสได้แบบว่าใส่บาทกัน
ตอนนี้แบบชาวบ้านออกมาไม่ได้แล้ว
ท่านก็บอกว่าโอเคณวันนี้ท่านลงไปช่วยประชาชนบ้าง
ท่านก็ใส่ชุดบางทีก็ลงไปแบบเอาอาหารไปให้ประชาชน

ดีมากเลยนะบางวัดเนี่ยที่แบบว่าได้รับบาทเยอะเยอะอะที่เขามา
บางวัดที่เขารับเผาศพเวลาพระได้รับบาป
พระเอาไปแจกตามบ้านไปแจกตามชุมชน

มาถึงเรื่องราวของน้องมิวกันบ้างครับคุณผู้ชมฮะ
ว่าที่คุณแม่ครับน้ำตาไหลฮะน้องมิวเครียดคนรถติดโควิดครับ
ส่วนคุณเซนต์นะฮะแฟนหนุ่มครับอ่า
สามีก็ปลอบใจลุ้นผลตรวจนะครับ

อย่างน้องมิวนิษฐานะครับแล้วก็ไฮโซเซนต์นะครับ
เพราะว่าตอนนี้กำลังตั้งคันได้ประมาณเจ็ดเดือนแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับล่าสุดฮะก็มีเรื่องทำให้สาวมิวเนี่ย
ถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียวหลังเจ้าตัวปล่อยคลิป
พาไปดูห้องใหม่ครั้งแรกเพื่อเตรียมต้อนรับน้องเบบีนะครับผม
ในช่องยูทูปของตัวเอง
โดยสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นครับ
คนขับรถของน้องมิวเนี่ยติดโควิดสิบเก้า
ทำให้ทั้งคู่เกิดความไม่สบายใจจึงหาอุปกรณ์ตรวจเนี่ย
โควิดเนี่ยมาตรวจเบื้องต้นนะครับแล้วก็หวังว่าตัวเองเนี่ยจะไม่เป็น
เพราะว่าผ่านมาเจ็ดวันแล้วยังไม่มีอาการเลยนะครับ
ทั้งสองคนเลยซึ่งผลตรวจของทั้งคู่ก็ไม่พบเชื้อนะครับ
ทำเอาสาวมิวแล้วก็หนุ่มเซนต์ของเราสบายใจขึ้นเป็นกองเลยทีเดียวครับ

แล้วก็รวมถึงเบบี้ที่อยู่ในท้องด้วยนะจ๊ะ นะฮะ โอเค
พรุ่งนี้จมูกฉันได้พักสองวันแล้ว
ขึ้นมาไทยรัฐทีวีก็จะมีการตรวจนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ใช่นะครับมาทำข่าวใส่ไข่นี่แห่ซะจมูกพี่เช้าหลวมหมดแล้วนะ
ไม่งั้นไม่ให้ขึ้นตึกค่ะตอนนี้ขึ้นตึกไม่ได้ โหยามนี่ยามนี่สองฝั่งเลย
บัตรอยู่ไหนครับบัตรอยู่ไหนครับพาสปอร์ตอยู่ไหนครับ ใช่ต้องยืนโชว์อย่างเดียวตอนนี้
ทุกคนต้องมีบัตรหมดเลย โอ้โห จริงตอนนี้คือเป็นอย่างนี้หมดเลย
ไปดูคุณยายมารสีค่ะดาราอาวุโสรุ่นใหญ่ซึ่งต้องบอกเลยว่าอายุครบหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะ
ล่าสุดพี่อ้อยจิรวดีค่ะ ลูกสาวของคุณยายมารสีก็เปิดเผยบอกว่าปีนี้คุณแม่ก็อายุครบ หนึ่งร้อย ปีพอดี
ในวันที่สองพฤศจิกายนที่เห็นนะคะในคลิปว่าทำไมเขาแข็ง
แรงนี่เพราะว่าเขาเป็นคนชอบออกกำลังกายบ่อยค่ะทานวิตามินหรือว่าทานอะไรที่มีประโยชน์มันช่วยได้เยอะมากเลยส่วนเรื่องของความจำจะใช้วิธีให้คุณแม่เนี่ยนับเลขค่ะให้ไปนับเลขให้เด็กเด็กที่แบบว่าดูแลเนี่ยชวนคุยรื้อฟื้นความทรงจำก็ให้คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะเยอะใช่ซึ่งวันเกิดปีนี้คุณแม่ตั้งใจจะปล่อย

จำได้ว่าเขาถ่ายละครอะไรเขาต้องจำได้หมดเลย จำบทเก่งด้วยสมัยตอนเล่นละครน่ะ
อ๋อเหรอ อุ้ยบอกเลยเก่งมาก ครับผม
คุณเหรอเขาจำบทได้หมดเลยเหรอ ได้เก่ง

นานแล้วพี่แม่ไม่ได้เล่นละครนานแล้วเนอะ
ถ้าสมมุติเอาจริงเราอยู่วงการกันสักยี่สิบปีได้ยัง
ได้แล้ว ได้แล้วล่ะก็คิดแต่น้องเล่นตอนนั้นเขาน่าจะแปดสิบ

นี่ตอนนี้ยังจำได้เลยว่าตัวเองอยากเป็นพรีเซนเตอร์
คิดดูแล้วกันนะ คุณพี่เอสุภาชัยของเราค่ะ

อ้าวมาในชุดเมขลา อ๋ออยากเห็นนะ ไม่แล้วใส่ชุดนาวได้ยังไงก่อน ก็ผ่าเลย

อีกแล้วฮะพี่เอ ไปดูซะหน่อยว่าคุณพี่เอเป็นยังไง

ที่มาเนี่ยแหละค่ะ ไม่แต่อันล่าสุดเมย์ตัวเล็กกว่าเมย์อีกเมย์เห็นหรือยังเปิดไอจีนางดูสิ เอาจริงๆนะพี่เอเนี่ยเขาเป็นคนที่ขา

เล็กด้วย ดูสิสวย เออแล้วเขาอาจจะผอมลงอืม เขามีวิธี

แต่ของเอเอตัดไง ประตูเบี้ยวไหมประตูประตู
บี้ยวไหมประตูเบี้ยวไหม เออประตูเบี้ยวอู้ยิ่งกว่าเบี้ยวอีกเนี่ย ดูล่าสุดสิเนี่ยอะ ประตูไม่เบี้ยวประตูโค้ง เออโค้

ได้เมย์นางเอาเข็มกัดมาติดติดติดเอา

รานะ หรือชุดจริงเป็นอย่างนี้เมย์

สีดำแถบอยู่อย่างนั้นนี่รู้ชุดใหม่ไม่มีสีดำของพี่เอเขาต้องมีแถบดำอยู่ข้างในก่อน
เอามาติดเอาเฉยถูกต้องไหมล่ะ ใช่

แต่ของน้องนาวมันพันได้ทั้งตัว

พันแล้วยังเหลือผ้าอีกแต่เอต้องเอามาแปะแปะเอาใช่ไหมล่ะ
ใช่ เขาต้องบอกนิดนึงไงจากจะเป็นเมฆขลาต้องอดทน
แล้วแต่นางมีคนคอยแต่งภาพให้นางเลยอยู่ใกล้ตัวนางเลย

ถ่ายรูปเก่งมากนะแล้วก็ไม่ต้องพี่เอไม่ต้องทำอะไรนะ
เอเขาไม่ได้ต้องแบบใช้มือของพี่เอไม่ต้องทำเลย
น้องที่อยู่รอบตัวนี่คือถ่ายให้

แล้วก็ตัดต่อให้ เอาไปเมืองนอกด้วย

ดาเอ๊เนี่ยตอนนี้คือไม่นางวันไหนนางไม่แต่งหน้าทำผม
ดาเอ๊ต้องไปตัดต้นไม้ให้นางไงเธอ
ตัดสุดฤทธิ์ไม่ได้ใดผมนางนางว่างเหรอ
นางให้ไปตัดตัดตัดต้นไม้ไง

พี่ดาเนี่ยเคยเป็นช่างทำผมอยู่กองละครอยู่อะไรอย่างนี้

ของน้องนาวพี่ดาก็เป็นคนช่วยแต่งนี่แหละ

พอใช้ตัดต้นไม้ก็ด่าเอเลยนะฮะ
ครับผมสุดยอด เออนั่นแหละ

อันนี้ก่อนเข้ารายการดูสิ ไม่ผอมแอปพลิเคชัน แต่พี่เอผอมลงไปเยอะเลย จริงเหรอ?
นางจะเป็นคนที่คิดบวกแล้วนางก็จะคิดว่าคิดทุกอย่างให้ง่ายอะ
อย่างช่วงที่นางตัวนางเองทำร้านอาหารใช่ไหม
ทุกสาขานางไม่มีรายได้เลยนะ
ดำเขาจะให้พี่บ้าบ่อพี่ก็ต้องเออพี่พี่เครียดพี่พี่คงตายแล้วล่ะวันนี้
ทำบทอยู่นานมากไม่ว่าแกจะไปที่ไหนแกจะอะไรแกก็จะพกบทละครไปอ่าน
บทประพันธ์ที่ดูไปเช็คบทไปอะไรอย่างเงี้ยทำบทปีสองปีน่ะใช่เพราะแค่

จากรูปเมื่อกี้นี้ใช่ไหมเฉพาะถ่ายรูป
เฉพาะถ่ายรูป ตลก นางเป็นคนตลกเนาะ ชุดชุดชุดอ๋อ

ฟ่านปิงปิงบอกลาหน้าเก่าเป็นที่เรียบร้อย

เน็ตไอดอลชื่อดังเลยสำหรับคนนี้นะคะ

ทุ่มเงินไปเนี่ยสี่ล้านบาทค่ะ

เจ้าตัวได้ลงภาพนะคะการทำหน้า

ที่ทำเอาแฟนคลับนั้นหลายคนโอ้โหเข้ามาเปรียบเทียบ
ความสวยกับซุปเปอร์สตาร์จากเมืองจีน

เราเชื้อสายปักกิ่งแม่บอกนะ
แต่เราเป็นลูกคนจีนแถวพรานนกไง
ซึ่งอาม่าอากงเนี่ยมาจากปากกิ่งเลย

ก็อาจจะตระกูลเดียวกันเพราะว่าเราแทร่ตั้ง

เนี่ยแม่เราต้องคิดบวกอย่างนี้ดี

พอทำตาแล้วดึงให้หน้ามันตึง วีเชฟดีเนาะนะฮะ

สวยขึ้นเยอะเลยนะฮะแม่สิตาง
นี่ โอ้โหแต่รูปนี้คือแบบ

กว่าหน้ามันจะเข้าที่เป็นปี

เราใช้แอปพลิเคชันช่วยไปก่อน แล้วนึกออกปะล่ะ

คตหรือเปล่า เอออาจจะเป็นแบบนี้เนี่ย เราทำรูปแนว
ชันช่วยได้ นะฮะโอ้โหตาหวานมากนะครับ ไปดีเจ
เจ๊แหม่มอีกคนนึง พี่แหม่มจำไม่ได้เลย พี่แหม่มผอมแบบผอมจนจำไม่ได้จริงพี่แหม่ม พี่แหม่มผอมลงมากนะฮะ นะฮะดีเจเจ๊แหม่มลงรูปเก่า
นะครับลั่นให้กลับไปเป็นแบบเดิมก็ไม่ไหว
แล้วนะครับทำเอาหลายคนตกตกใจนะครับกันไม่น้อยเลยสำหรับดีเจเจ๊แหม่มวินัยนะครับที่มีรูปร่างเปลี่ยนไปจนจำแทบไม่ได้
ของตัวเองในอดีตนี่ครับนะฮะพร้อมกับระบุว่า
จะให้กลับไปอืดแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะงานงานนี้ก็มีชาวเน็ตมา
แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวไม่เอาแบบนี้เนาะ
ปัจจุบันเลิศอยู่แล้วค่ะนะครับซึ่งเจ๊แหม่มเขาเมื่อประมาณสอง
สามปีที่แล้วเขาขับรถอยู่แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันแน่นหน้าอก ค่ะ
แน่นหน้าอกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เลยเข้าไปที่โรงพยาบาล
ไปตรวจร่างกายแล้วก็คอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะครับ
แล้วก็มันมีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงดีเจพี่แหม่มพี่แหม่มเขาก็เลย ตั้งปณิธานว่า
เขาจะ เลือก เลือกของทาน ไม่ทานแป้งงดแป้งแล้วก็จะ กลับมา ดูแลตัวเอง ก็คือควบคุม อาหาร
ลดน้ำหนักตัวเองให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วผอมลงเลย
ผอมลงเยอะมากผอมลงไปประมาณเกือบสิบโลได้ ค่ะ นะครับ นะฮะ
เรื่องอาหารการกินช่วยควบคุมเรื่องของน้ำหนักตัวได้ค่ะ
ใช่มด พี่ผัดเขาสอนว่าไงรู้ป่ะอย่างน้อยคนเรามันไม่อยากให้แก่หรือไม่อยากเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะ เหมือนแบบต้องทำให้เลือดหลอดเลือดเราโฟ เอาง่ายๆเขาบอกว่าเรากินน้ำตาลทุกวันอะเออ อือฮึ
พี่ผัดพี่ผัดไทยเป็นคนที่อธิบายอะไรเข้าใจง่าย นางบอกว่ารู้ป่ะคิดถึงกล้วยอะกล้วยเชื่อมอะ เลือดมันจะเหนียวอะ
เวลาที่เราเชื่อมน้ำตาลเข้าไปมันก็จะหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นเหมือนกันว่าหลอดเลือดเราที่เราเป็นนู่นเป็นนี่ก็คือเลือดมันเดินไม่โฟล
เลือดมันหยุดตรงไหนปุ๊บเนี่ยใช่ไหมล่ะมันก็จะแบบว่าเป็นโรคนู้นโรคนี้อะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบว่าน้ำตาลทานน้ำเยอะอะไรอย่างนี้มันช่วยได้เนอะ
อะเดี๋ยววันนี้เราส่งท้ายกันไปด้วยภาพน่ารักของพ่อน็อตกับแม่ชมพู่นิดนึง
แล้วก็มีเจ้าพายุน้องพายุของเราเนี่ยนะคะ
อยู่ในเฟรมแล้วมีการเขินเพราะว่าพ่อหอมแม่อยู่

หอมฟอดใหญ่หลายฟอดด้วยอืม

อืม นะ

และสมที่เกือบเป็นลูกดาราจริงนะ

เออฮะแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์นะฮะ
ดูแลตัวเองขอให้วันจันทร์เรากลับมา
พวกเราดูข่าวใส่ไข่อย่างปลอดภัยทุกคน